มันเป็นเรื่องผิดกฎหมายดังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ
นี่ฮะดูเอาละกันครับถนนบางนาตราดโชว์แบบนี้อีกคนนึงโชว์อีกคนนึงก็ถ่ายให้ดู
คือ เส้นนี้ต้อง บอกว่า เป็น เส้นของมอเตอร์ไซค์จริงๆนะบางทีดิฉันนอนก็นอนไม่หลับนะคะเสียง ดังเลยแถวบ้านดิฉันนี่แหละ แล้ว ถ้ามันล้มลงมาเป็นยังไงแถวบ้านคุณแถว บ้านคุณ แล้วไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์เส้นนี้มันรถบรรทุกมันเยอะรถใหญ่มันก็เยอะขับถูก แล้ววิ่งเร็ว
เป็นคลิปที่มีการพูดถึงอย่างมากในโซเชียลตอนนี้ครับชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตรา

ความสามารถเฉพาะตัวที่คุณผู้ชมต้องย้ำแบบนี้แหละว่าไม่ควรเรียนแบบด้วยประการทั้งปวง
เพราะว่านอกจากเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถแล้วผิดกฎหมายด้วย
นะครับคุณผู้ชมย้ำว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้มีคลิปมีข่าวแชร์มาได้ครับ

สำหรับกรณีนี้ตำรวจภูทรบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ได้นำตัวนายทุวานนท์แก้วมีนาอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็เนี่ยเป็นคนในภาพเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ผ่านผลตามคลิปนี่แหละ
ตอนนี้นำตัวมาดำเนินคดีเป็นการเรียบร้อยแล้วนะฮะ
โดยชายคนดังกล่าวสารภาพว่าขี่รถจักรยานยนต์ลักษณะดังกล่าวมาแล้ว หนึ่งถึงสอง ครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็ไปขี่ในสนามแข่งรถจักรยานยนต์มาก่อน
แต่นี่มันคือถนนสาธารณะนะไม่ควรอยู่แล้วนะครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับการสพบางแก้
ระบุว่าตำรวจได้แจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
และก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ด้วย
พร้อมยึดรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
แล้วก็นำตัวไปส่งฟ้องสารแขวงสมุทรปราการต่อไปครับ